ย้อนกลับไปในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันที่ หก สิงหาคม หน้าหนึ่งไทยรัฐได้ลงข่าวข่าวหนึ่ง
ที่แสดงถึงพลังความรักที่ยิ่งใหญ่ของคนเป็นแม่ ที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อให้ลูกที่จากไปได้รับความยุติธรรม
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นางสาววันวิสาสำราญ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หรือน้องน้ำหวาน นักศึกษาปี สี่
มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิตว่าที่บัณฑิตใกล้เรียนจบกำลังจะเป็นความหวังและที่พึ่งของ
ฝนเพื่อนคนหนึ่งเดินพาน้องน้ำหวานมาส่งที่รถนายเอ็ม
โดยที่ฝนพาน้องน้ำหวานนั่งที่เบาะหลัง แล้วกำลังกลับเข้าไปรับเพื่อนอีกคน
แต่นายเอ็มก็ขับรถออกไปทันทีไม่ได้รอเพื่อน
เวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนายเอ็มขับรถพาน้องน้ำหวานมาแวะจอดที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง
ที่ไม่ได้ปิดรั้วและไม่มีแสงไฟสว่างพอแล้วได้มีเพศสัมพันธ์กันบนรถที่นั่น
เมื่อเสร็จกิจนายเอ็มก็ขับรถออกมาตั้งใจจะไปส่งน้องน้ำหวานที่บ้าน
แต่นายเอ็มก็เกิดอาการหลับในระหว่างทาง
และในเวลาประมาณตีสองครึ่งนายเอ็มขับรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ริมทางอย่างแรง
น้องน้ำหวานที่นั่งข้างๆคนขับเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหานายเอ็มว่าขับขี่โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเพียงเท่านั้น

ดูเผินๆคดีนี้อาจจะเป็นเพียงอุบัติเหตุที่เกิดจากการขับขี่โดยประมาท
แต่ก็มีจุดที่น่าสงสัยในสภาพศพของน้องน้ำหวาน ที่บนใบหน้าแทบไม่มีบาดแผลอะไร
แต่กลับมีรอยฟกช้ำตามตัวเต็มไปหมด
และจากคำให้การของฝนว่าส่งน้องน้ำหวานที่เบาะหลังแต่ทำไมศพถึงมาอยู่ที่เบาะหน้าได้
หนำซ้ำกางเกงที่เธอสวมยังกลับด้าน ราวกับรีบสวมคืนจนไม่ทันสังเกตว่าผิดด้าน
และไม่ได้สวมกางเกงชั้นในด้วย
ญาติญาติของน้องน้ำหวานต่างไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
และคิดว่าต้องมีเงื่อนงำอะไรแน่ๆ
คือน้องเขาเดินออกมาจากกล้องวงจรปิดที่ที่ตรงไปดื่มกันเขารวบผม
มีกิ๊บมีหนังยาง ติดของที่ติดตัวน้องไปอะ ค่ะ
หล่นอยู่ในรถไหมถ้าเกิดทำอยู่ในรถ
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาโกหกหรือเปล่า
นี่อาจจะเป็นคดีข่มขืนและจัดฉากฆาตกรรมอำพราง
เพื่อลูกทั้งคนที่คนเป็นแม่ให้กำเนิดยอมเสียสละทุกอย่าง

และกำลังจะจบออกมาเป็นความหวังให้กับครอบครัว
แม่ย่อมทนอยู่เฉยๆไม่ได้
เขาเป็นคนที่ภาษาอังกฤษเก่งกินเก่งอะไร
เราก็บอกว่าเออคนนี้เขาไปทางเรียนนะ

แม่น้องน้ำหวานทำทุกวิถีทาง
เพื่อไขปริศนานี้ ทั้งนำศพไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจและได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
ออกสืบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้ง
และเข้าพบนางปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุล
เพื่อเด็กและสตรีเพื่อขอความช่วยเหลือ
แม่เขาอะไรเงี้ยเขาก็ ข้องใจมาก
รู้สึกกระสับกระส่ายก็มานั่งมูลนิธิทุกวันนะ
หลวงพ่อด้วยมานั่งรอมูลนิธินะนั่งอยู่ทุกวันเลย

นางปวีณาหงสกุล พร้อมพ่อแม่ของน้องน้ำหวาน
ได้เดินทางมาที่สภ.เมืองหนองบัวลำพู

ว่ายังมีปมอีกหลายอย่างที่น่าสงสัย
โดยในวันนั้นทางตำรวจก็ได้เชิญตัวนายเอ็ม
คนขับรถคันเกิดเหตุมาสอบสวนเพิ่มเติม
ในประเด็นข่มขืนและฆาตกรรมอำพราง
ทางนายเอ็มได้ให้การสารภาพ
เพียงแค่ให้การเมาแล้วขับหลับในจริง

และได้ยอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กับน้องน้ำหวาน

แต่ปฏิเสธว่ามันไม่ใช่การข่มขืน
เพราะน้องน้ำหวานเองก็ยินยอม
ประเด็นที่สภาพศพไม่ได้สวมกางเกงชั้นใน

และประเด็นที่สวมกางเกงนอกกลับด้าน
นายเอ็มบอกว่าน้องน้ำหวานเป็นคนสวมเองหลังเสร็จกิจ

พยานในเหตุการณ์มีเพียงนายเอ็มคนเดียว
คำพูดของเขาจะเป็นความจริงหรือไม่

แต่นี่คือคำให้การทั้งหมดที่เขาสารภาพออกมา
ประกอบกับผลผ่าพิสูจน์ศพน้องน้ำหวาน
พบว่าสภาพศพมีเลือดคลั่ง

อย่างหนัก ตรงกับการที่รถชนต้นไม้
เข้าอย่างจัง และถึงแม้จะมีการพบคราบอสุจิ
ก็ไม่สามารถตัดสินได้อยู่ดีว่าเป็นการข่ม

สุดท้ายจากสำนวนคดีพยานหลักฐานทั้งหมด
ที่ตำรวจส่งให้อัยการทำให้ไม่มีการสั่
ฟ้องข้อหาข่มขืนฆ่าใดๆ
นายเอ็มถูกศาลสั่งฟ้องเพียงข้อหา
ขับขี่โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งนายเอ็มได้ขอประกันตัวกับชั้นศาล

เนื่องจากรู้แหล่งที่อยู่และไม่มีทีท่าหลบหนี

เป็นสิ่งที่แม่และครอบครัวของน้องน้ำหวาน

พี่ชายก็ไปบวชตั้งแต่น้องเสียก็ยังไม่ศึก
โทษตัวเองว่าดูแลน้องไม่ดี
โทรมาก็บอกไม่แล้วนะไม่อยากยุ่งทางโลก
เราเห็นสภาพน้องโดนอย่างนี้แล้วก็ขอบวชดีกว่าเลย

ยังมีปริศนาอีกหลายอย่างที่ไม่ได้รับการคลี่คลาย
ลูกสาวยังไม่ได้รับความเป็นธรรม

หรือเพราะนายเอ็มเป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพลของจังหวัดก็ตาม
เหตุการณ์นี้ผ่านไปเป็นปีๆแล้ว

แต่ปริศนาที่แม่และครอบครัวยังคงคาใจ

พวกเขาได้แต่พยายามค้นหาความจริงด้วยตัวเอง
ทั้งพยายามเข้าติดต่อกองปราบให้ช่วยเหลือ
พยายามติดต่ออัยการขอความเป็นธรรม
ติดต่อรายการโทรทัศน์เพื่อไม่ให้เรื่องราวเงียบหายไปตามกาลเวลา
อย่างพระนี่พระก็บอกแม่คืออโหสินะ
ปล่อยให้เป็นตามกฎหมายเพราะว่ากฎหมายยุติธรรมมี
ความยุติธรรมในโลกนี้มันมีจริง
แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ
แม้ว่าสังคมจะรู้อยู่แล้วว่าแทบจะไร้หนทาง
แต่นี่แหละพลังความรักของคนเป็นแม่
ที่ยอมทำทุกวิถีทางเพื่อลูกสาวของตัวเอง